ช่วงหน้าหนาวแบบนี้อยากจะไปเที่ยวขึ้นเหนือ
อยากจะแนะนำอีกหนึ่งที่ที่ถ้าเกิดว่าไปจังหวัดเชียงรายแล้ว
ถ้าคุณไม่ไปถือว่าพลาดนะคะ
จะชวนคุณผู้ชมไปวัดร่องคุณ
บางคนบอกว่าก็เคยไปแล้วแต่ไม่ใช่ค่ะ
วัดร่องขุนที่ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปในวันนี้
เขามีการจัดงานแสงสีเสียงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
จัดเต็มยาวไปเลยหนึ่งเดือนค่ะ
สวยไหมคะ ยิ่งใหญ่มากๆเหมือนเป็นงานศิลปะเลยอะคุณโอ้โหเป็นแสงสีเสียงที่ยิ่งใหญ่ครับ
วัดร่องขุนอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
นี่แหละคุณผู้ชมคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะ
และนี่คือการเปิดฉากการแสดงแสงสีเสียง
รอบปฐมทัศน์สุดแสนยิ่งใหญ่อลังการ
การแสดงในปีนี้เป็นการนำเอาความคิดสร้างสรรค์และก็จินตนาการออกมาถ่ายทอด
มุมมองผ่านมัลติมีเดียด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลระดับโลกเลยนะคะ
ฉายไปที่บริเวณโบสถ์สีขาว
ซึ่งโบสถ์สีขาวนี่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญของวัดร่องคุณ
ก็คือฉายแบบดิจิทัลเมาติมีเดียขึ้นไปเลย

เทคนิคสามมิตินะคะแล้วก็มีคำทายปริศนธรรมด้วย
มีการแฝงแง่คิดคำสอนของพระพุทธศาสนาทั้งหมดเนี่ย
หกภาคการแสดงด้วยกัน
คุณเห็นไหมมันเหมือนเป็นงานศิลปะ
เหมือนเราไปดูแบบการแสดงแสงสีเสียง
แต่เกิดขึ้นจริงที่วัดร่องคุณแห่งนี้

แต่เราได้ดูแบบเต็มอิ่มจุใจแล้วอะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะไปดูแบบจุใจเต็ม
สามารถเดินทางไปชมกันได้เลยที่หอศิลป์วัดร่องขุนนะคะตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
อย่างที่บอกว่างานเขาจัดยาวมากหนึ่งเดือนเต็มตั้งแต่วันนี้คุณไปได้เลยจนถึงยี่สิบสองธันวาคมค่ะ
โอ้เอาเอาเอาลองวางแผนไปกันดูนะครับอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือที่ภาคเหนืออย่างเชียงรายเป็นเมืองที่น่าเที่ยวมากเป็นจังหวัดที่ใหญ่
เพราะฉะนั้นมีหลายพื้นที่ที่เป็นสถานที่ที่เขาจัดเอาไว้สำหรับรองรับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีในการไปเที่ยวที่เชียงใหม่แล้วก็ลองไปแวะดูที่วัดร่องขุ่นนะครับ ใช่แล้ว
เชียงรายแล้วจะต้องไปนะวัดร่องขุนถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญเลยนะคะดิฉันเองยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยที่จังหวัดเชียงรายยังไม่ได้ไปวัดร่องขุนเลย
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะแวะไปดูเหมือนกันก็คือเป็นทั้งสถาปัตยกรรมที่สวยงามรวมไปถึงมีศิลปะที่ผสมผสานกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โอ้โหเป็นความร่วมสมัยที่น่าไปดูไปชมมาก อะ